คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับแน่นอนฮะคุณขวัญคุณผู้ชมฮะเราจะให้น้ำหนักไปที่เหตุการณ์ผับมรณะ
สิบเก้า นะครับเพราะว่าผับแห่งนี้กลายเป็นสถานบันเทิงแห่งใหม่ของคนสัตหีบ

จะเปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่าสามไร่
ริมถนนสุขุมวิทย์ซอยสัตหีบสุขุมวิทย์เก้าสิบเก้านะครับ
ผับแห่งนี้พอหลังโควิดเปิดมาได้เดือนกว่า
เขาก็มีการโปรโมทโปรโมทว่าผับกำลังจะเปิด

ดังนั้นให้คุณผู้ชมย้อนรอยดูกันซะหน่อย
ว่าตอนที่โปรโมทเขาโปรโมทให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาที่ผับแห่งนี้อย่างไรบ้างไปดูกันนะฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะจากวันที่เปิดให้บริการ
วันแรกหลังจากโควิดคือ สอง มิถุนายน สองพันห้า
กระทั่งมาถึงค่ำคืนเมื่อคืนนี้
ค่ำคืนเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาตั้งแต่โอ้โหหัวค่ำ
จนกระทั่งช่วงดึกเกือบตีหนึ่งยังเป็นความบันเทิง
ความสนุกสนานนี่คือคลิปสามสิบ

แบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะใครจะคาดคิดนะครับ
ว่าหลังจากนั้นอีกสามสิบนาทีต่อมาจะเกิดเหตุเพลิงไหม้

เพราะว่าเมื่อคืนเป็นการเล่นของดีเจวันกับดีเจไทเกอร์

แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะตีหนึ่งกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ
คุณผู้ชมฮะอาคารแห่งนี้กลายเป็นอาคารมรณะ
เพราะว่ามีไฟลุกพลึบขึ้นมาตรงบริเวณบูธดีเจ
ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วนี่ฮะผังอาคารเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ไฟลุกไหม้บูธดีเจก่อนและเห็นไหมครับว่าหลังคาและเพดาน
ไฟไหม้เสียหายตามมาดังนั้นไปเปิดผังดูภายในอาคารกันหน่อย
คุณผู้ชมว่าภายในอาคารเป็นอย่างไรบ้าง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นฮะประตูมีสองชั้น

ด้านหน้าเป็นประตูในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่โซนแรก
โซนแรกฮะถ้าเข้าไปแล้วเดินเข้าไปนะฮะ
ด้านซ้ายมือเป็นโซฟาในการรับแขก
นั่งสังสรรค์นั่งคุยกันก่อนก่อนจะเข้าไปในผับ
โซนทางด้านขวานะครับคุณผู้ชมได้เห็นห้องนะฮะ
ส่วนทางด้านขวาเป็นห้องสูบบุหรี่
นี่คือโซนแรกพอเปิดประตูบานแรกไปจะเจอโซนนี้
พอเปิดประตูเข้าไปอีกบานหนึ่ง
จะเจอโซนที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปอยู่ภายในแล้ว
คุณผู้ชมประตูที่สองเปิดเข้าไปเจอบูธเครื่องเสียงก่อน
หลังจากนั้นหลังบูธเครื่องเสียงก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้
ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและปลายสุดของอาคารจะเป็นเวที
คุณผู้ชมดูด้านขวาของอาคารนะครับ
เดินเข้าไปถ้าด้านขวาขวามือจะเห็นเคาน์เตอร์คิดเงิน
เห็นห้องน้ำหญิงเห็นห้องน้ำชายต่อกัน
ประตูเล็กตรงนั้นนะฮะภาพจริงที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
สีดำเป็นประตูเล็กนิดเดียวน่าจะเมตรยี่สิบเท่านั้นเองนะครับ
เป็นประตูที่ให้พนักงานกับให้นักร้องได้เข้าออกเท่านั้นเอง

เพราะว่าถ้าเสร็จภารกิจจากนักร้องหรือว่าพนักงานเข้าแล้วจะมีการล็อก
แล้วก็จะเห็นห้องน้ำใช่ไหมฮะอยู่ต่อจากประตูเลย
นี่คือผังอาคารซึ่งเป็นผังที่ทำให้โอ้โหเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้
รอดยากครับเพราะว่านักท่องเที่ยวต้องวิ่งหนีออกทางประตูเดียว
ก็คือประตูด้านหน้าและดันเป็นประตูสองชั้น
กว่าจะผลักประตูชั้นที่สองกว่าจะผลักไปเจอประตูชั้นที่หนึ่ง
หนีออกแทบไม่ทันบางคนบอกว่าไฟไหม้ข้างบนเพดานใช่ไหมครับ
และไฟมันหยดลงมาโดนตัวเขาและบางคนหนีไปเสียชีวิตในห้องน้ำ
ดังนั้นจุดที่พบศพสิบสามศพ เสียชีวิตคา
ที่ภายในผับมีจุดไหนบ้าง
คุณผู้ชมฮะอย่างที่เราขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
จุดแรกเนี่ยคุณ ผู้เสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าประตูร้าน
เขาบอกศพกองกันอยู่สี่ศพ

เพราะมีคนหนีหลบเข้าไปในห้องน้ำชาย
ตรงนี้เสียชีวิตอีกสามศพ
หลังบูธดีเจครับบูธดีเจเป็นจุดที่ไฟไหม้เป็นจุดแรก
หลังบูธดีเจนะคุณนะเสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพ
แคทเชียร์ในแคทเชียร์หรือว่าเคาน์เตอร์คิดเงิน
มีผู้เสียชีวิตอีกสองศพ
ส่วนด้านหน้าเคาน์เตอร์คิดเงินหรือว่าด้านหน้าแคชเชียร์
มีผู้เสียชีวิตอีกสามศพ
นี่คือ สิบสาม ศพที่เสียชีวิตค่ะ
ภายในกลองเพลิงภายในผับมรณะแห่งนี้
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
กลายเป็นสิบสี่ศพแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานมีนักร้องที่เขาเคยร้องประจำ
ถึงจุดอันตรายในผับเพราะว่านักร้องคนนี้บอกว่ากลัวเหลือเกิน
ว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาก็คงเอาชีวิตไม่รอด
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เขาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวและคิดเสมอ
คือบูธดีเจกั้นตรงกลางทางออก
และทางเข้าออกของลูกค้ามีทางเดียวและมีสองชั้น
ลองนึกถึงประตูผลักไปผลักมาตามคอนโดที่มีสองชั้น
ด้านนอกหนึ่งผลักแล้วด้านในอีกหนึ่งผลัก
สิ่งที่บุด้านบนเนี่ยเพื่อซับเสียงครับ
นี่คือเชื้อเพลิงอย่างดีเวลาที่ผมเนี่ยไปถึง
หมายถึงนักร้องคนนี้นะที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกไปถึง
สมาชิกวงจะเดินตามกาดที่หน้าร้านไปเปิดประตูด้านหลัง
เพื่อเข้าถึงเวทีเลยแต่พอเข้าไปเนี่ย
กาดก็จะล็อกแม่กุญแจทันที
คุณหนุ่ยวอยซ์ยังโพสต์ต่อว่าและแน่นอนเมื่อเกิดเพลิงไหม้
และมีหลังคาซับเสียงเป็นเชื้อเพลิงทำให้มันเกิดขึ้นเร็วมาก
บวกกับลูกค้าเต็มร้านแถมเมา
ใครจะวิ่งทันก็ทันใครไม่ทันก็กองอยู่หน้าประตู
มันจึงกลายเป็นไปปิดทางออกนะครับ
ให้ลองนึกถึงซานติก้าผับนี่คุณหนุ่ยวอยซ์โพสต์แบบนี้
เพื่อนนักดนตรีที่อยู่ท้ายแถว

เพราะเป็นคนที่อยู่ท้ายสุดของอาคารอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้
ท้ายสุดของอาคารก็คือเวทีแสดง
นั่นแหละครับนักดนตรีก็เลยกลายเป็นคนที่อยู่ท้ายแถว
แม้จะสละเครื่องดนตรีทุกอย่างแล้ว
แต่ก็ออกมาไม่ทันแน่นอนนะฮะ

จุดอันตรายมีมากมายอยู่ในผับแห่งนี้นะครับ
เรื่องของการตรวจสอบสภาพอาคารทั้งก่อนและหลัง
ก่อนนี้หมายถึงการให้อนุญาตในการเปิดเป็นสถานบันเทิงเนี่ย
ให้อนุญาตกันอย่างไรและหลังเกิดเพลิงไหม้
กลายเป็นอาคารที่เป็น อาคารอันตราย
ปิดกั้นไม่ให้คนเข้าไปเพราะกลัวมันจะถล่ม
คุณผู้ชมฮะนี่คือความน่ากลัวนะครับของผังอาคาร
คุณผู้ชมได้เห็นข้างในคือลูกค้าบางคนบอกว่า
ข้างในเป็นสีดำหมดทาสีดำหมดแม้กระทั่งประตูกับผนัง
ดังนั้นมันมองไม่เห็นเลยว่าประตูอยู่ตรงไหน
ผนังอยู่ตรงไหนนะฮะทางออกก็เป็นทางเดียว
มีประตูสองชั้นกลายเป็นจุดอันตราย
ทางออกด้านในหนึ่งเนี่ยนะฮะออกไม่ได้ พอไฟมันลุกลามแบบนี้

คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าผนังถูกบุเอาไว้
และกลายเป็นสีดำทั้งหมดแม้ว่าจะเป็นประตู
แต่มองไม่เห็นเลยว่านี่คือประตู
เห็นเฉพาะเป็นผนังอันนี้คือภาพนะครับ
ภาพก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้เพราะว่าเป็นภาพของพนักงาน
ภายในร้านกำลังทำความสะอาดอะไรต่างก่อนเปิดผับแห่งนี้นะฮะ